รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลขที่ออก
ตอนนี้พยายามคิดว่าลืมให้กรรมการเนี่ยสาบานเอาพระมา
และให้กรรมการในสาบานต่อหน้าพระ
และการพิสูจน์เกิดขึ้นทุกงวดโดยกรรมการตัวแทน
อย่างเช่นคุณธีรวัตรเนี่ยเดี๋ยวเชิญไปพิสูจน์
ผมจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบนะครับ

กับคำถามที่บางคนยังคงคาใจและสงสัยว่าเอ๊ะทำไม
รางวัลที่หนึ่งซึ่งเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุด
ที่ออกรางวัลโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทุกๆ สิบหก วันครั้งที่จะทำให้คุณผู้ชมทางบ้าน
หลาย ๆ บ้านหลาย ๆ บริษัทนะครับได้เฮกัน

โดยเฉพาะในครั้งที่เจอกับเลขแปลก
จนมีคำถามเกิดขึ้นครับว่าเอ๊ะทำไมรางวัลที่หนึ่ง
แล้วบางงวดที่มีเลขแปลกเกิดขึ้นเนี่ย
มีการล็อกรางวัลหรือเปล่าล็อกเลขหรือเปล่า
แต่บางคนก็บอกว่าไม่จริงหรอกนะคงเป็นความบังเอิญแหละ
อาจจะเป็นความมหัศจรรย์ของตัวเลขก็เป็นไปได้
วันนี้คุณผู้ชมตามผมมาหาคำตอบพร้อมๆกันนะครับ
โดยเฉพาะงวดที่ฮือฮาที่สุดก็คือ สิบหก ตุลาคม
กับ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาหมาดๆ
คุณผู้ชมครับคำถามที่เกิดขึ้นก่อนจะว่ากันด้วยตัวเลขชุดนั้น

รวมเลขแปลกในรอบ สิบห้า ปีครับ

รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกดูนะครับคุณผู้ชมครับ

นั่นก็คือเลข สี่ สี่ สี่ สี่ หนึ่ง สาม ครับ

รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกในงวดนั้น
แปลกพอไหมครับ ไปกันต่อครับ

งวดต่อไปคือ สิบหก พฤษภาคม สองพัน

เพราะว่าในบางงวดบางปีเนี่ยนอกจากเลขรางวัลที่หนึ่งแล้ว
ปรากฏว่าก็จะมีเลขท้ายสองตัวที่มีความแปลกด้วยนะครับ
คุณผู้ชมอ้าวลองดูก่อนหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ
รางวัลที่ หนึ่ง เลขที่ออกคือ

ด้านซ้ายมือของผมครับเลขท้ายสองตัวคุณผู้ชม
เลขหกหกครับดูสิครับ คุณผู้ชมดูฮะเห็นไหมครับ
ว่ามันมีความแปลกเกิดขึ้น ไปกันต่อครับคุณผู้ชม
เอาอีกสักงวดหนึ่งครับ งวดถัดไปครับ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้า
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกก็คือ
ส่วนเลขท้ายสองตัวครับลองดูครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ไปกันต่ออีกสักงวดกันแล้วกันคุณผู้ชมครับอะ
ไปดูกันต่อครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้า
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกก็คือ
หลายคนน่าจะคุ้นๆเลขนี้นะครับแล้วหันมาดูเลขท้ายสองตัวหน่อยครับ
เป็นเลขอะไรเอ่ย นี่ครับคุณผู้ชม เก้าแปด ครับ เห็นไหมครับ
นี่คือความแปลกที่เกิดขึ้นและคนบางคนก็สงสัย
และล่าสุดครับคุณผู้ชมสำหรับงวด สิบหก ตุลาคม
คุณผู้ชมครับ งวด สิบหก ตุลาคม

แล้วไปดูกันต่อครับงวดถัดมาหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้า
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก
คุณผู้ชมครับลุ้นไปพร้อมกันนะครับ

คุณผู้ชมแล้ว แล้ว นั่น
นี่ฮะ ห้า
หลักซ้ำกันมีเพียงแค่ตัวแรกที่ต่างกัน เกิดอะไรขึ้น

ได้พูดคุยกันครับกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย
ครับ กรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจารย์ธน
ย้ำนะครับบอกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทำงาน
อย่างมีความโปร่งใสตรงไปตรงมาไม่มีการล็อกตัวเลข

เพราะอุปกรณ์การออกรางวัลถูกออกแบบมาเพื่อให้เกิดความโปร่งใส
มีการตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนออกรางวัล
ขั้นตอนการออกรางวัลที่มีการถ่ายทอดสด

และเข้มงวดในการจัดเก็บอุปกรณ์ออกรางวัลด้วย
ดังนั้นยินดีให้ตรวจสอบครับ
จริงๆแล้วเนี่ยจุดแรกก่อนนะต้องบอกว่าล็อกไม่ได้

สองเนี่ยต้องการท้าพิสูจน์ให้ให้ทุกคนไปพิสูจน์ได้ด้วย
นะครับเพียงแต่ว่าวิธีการพิสูจน์ตอนนี้ที่เราพิสูจน์ได้ง่ายๆ
ก็คือ หนึ่ง ไปดูการออกรางวัล
นี่คือการพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดคือการไปออกรางวัล
วิธีที่พิสูจน์ต่อมาคือไปเป็นกรรมการ
แต่การเป็นกรรมการเนี่ยเราจะมีโครงการในการที่ให้ตัวแทนภาคประชาชนเนี่ย

แล้วเราจะสุ่มเข้ามาเป็นหนึ่งในกรรมการนะครับ
วิธีพิสูจน์ต่อมาคือดูหน้าจอทีวีเวลาถ่ายทอดสด

ทีมงานถ่ายทอดถูกไหมพิธีกรคือกรรมการก็ไม่เคยตั้งข้อสงสัย

คนที่ดูการออกรางวัลสดก็ไม่เคยตั้งข้อสงสัยว่ามันมีการล็อก
เพียงแต่พอเลขออกมาปั๊บเป็นเลขมงคล
เป็นเลขเจ้าพ่อ เป็นเลขที่พิสดาร
มันจึงทำให้ไอ้ข้อรู้สึกเดิมๆว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลล็อกได้
หรือมีกระบวนการล็อกอะไรต่างๆเนี่ยมันจึงเกิดขึ้น
แต่ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งคือล็อกไม่ได้ และพร้อมให้พิสูจน์

เรามีอย่างเดียวคือยืนยันและพร้อมให้พิสูจน์

และจาก สอง งวดติดล่าสุดเนี่ยแหละครับก็คืองวด สิบหก ตุลาคม
กับ หนึ่ง พฤศจิกายนในปีนี้
ซึ่งมีความละไม้คล้ายคลึงกันมากแบบนี้เนี่ย
คนก็เลยมีคำถามว่าเลขแปลกที่ออกมาแบบนี้
ติดต่อกันถึงสองงวดเนี่ยโอกาสมันจะเกิดขึ้นได้มากน้อยขนาดไหน
คุณผู้ชมครับขยับมาตรงนี้ครับมาดูชุดข้อมูลตรงข้างหน้าผมครับ
โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นลองดูนะฮะคุณผู้ชม
มีโอกาสมากน้อยขนาดไหน ตัวเลขรันไปต่อเนื่องนะครับ
ดูฮะ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
นี่คือเลขศูนย์เพียบเลยนะครับ
ถามว่าโอ้โหคุณคิงตัวเลขศูนย์ขนาดนี้นี่มันเท่าไหร่กันเนี่ย อ้าว ดูครับคุณผู้ชม นี่คือหนึ่งล้านล้านโอกาสจะเกิดขึ้นคือหนึ่งในหนึ่งล้านล้านครับและฟังคำยืนยัน
ชัดๆจากโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
งวดที่แล้วนะครับก็คืองวดประจำวันที่ สิบหก นะครับ
ตุลาออกมาปั๊บโอกาสที่เลขนั้นถูก
หรือเลขทุกเลขมีโอกาสเหมือนกันหมดเท่าเทียมกัน

เพราะเลขเรามี หก หลักคือ หนึ่ง ล้านตัวนะครับ

เพราะพอเลขที่มันออกมาซ้ำกันเนี่ยเป็นเลขเดียวกันเนี่ย
มันอีกครั้งหนึ่งมันเลขนั้นก็จะมีโอกาสหนึ่งในหนึ่งล้าน
เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่ามันคือหนึ่งในล้านล้านครั้ง

แต่มันไม่น่าเชื่อมันเกิดขึ้นจริงๆ

ถ้าผมเกิดมาอีกสองชาติ ผมอาจจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้

มันสะท้อนให้เห็นถึงมหัศจรรย์แห่งตัวเลข
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเชิญคุณพีรวัตรไปออก
และกลับมาเดี๋ยวให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทำสกู๊ป
ผมสัมภาษณ์เองดีไหมอาจจะได้รู้ไง
อะสลับกันบ้างไงจะได้รู้ว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ยมันร้องไม่ได้
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิษณุวงศิลป์สิริกุลครับ
อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตมองว่า
ตัวเลขศูนย์ถึงเก้าเนี่ยอะไรอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้
และตั้งคำถามให้ทุกคนคิดร่วมกันครับว่า
ถ้ามีการล็อกตัวเลขจริง สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาจะได้ประโยชน์อะไรครับ
ผมคิดว่ามันเป็นตัวเลขศูนย์ถึงเก้าอะฮะมันออกได้หมดละ
มันอาจจะมีสักครั้งหรือสักวันหนึ่ง
ที่มันอาจจะออกเป็น ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ทั้งหกหลักก็ได้
จะออกเป็น เก้าเก้าเก้า ทั้ง หก หลักก็ได้
คือมันเป็นมันก็เราต้องเรียกว่ามันคือความบังเอิญแหละครับ
ผมคิดว่าเราต้องกลับไปตั้งคำถาม นะครับว่า
แล้วสำนักงานสลากเนี่ยจะล็อกเลขไปเพื่อประโยชน์อะไร
ประโยชน์เกิดขึ้นกับสำนักงานสลากหรือไม่กับการล็อกเลข
เพราะว่าโดยตรรกะแล้วเนี่ยสำนักงานสลากเนี่ยเขาขายสลาก
เขาเรียกว่าขายขาด ขายขาดแปลว่ายังไงซะเขาก็ได้รายได้
ที่แน่นอนในแต่ละงวด แล้วสลากที่พิมพ์ออกมาเนี่ยขายออกไปหมด
ด้วยอุปกรณ์ปัจจุบันเนี่ยและบวกการถ่ายทอดขนาดนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่าโอกาสล็อกเนี่ยมันยาก

อันนั้นก็แล้วแต่แต่วันนี้ผมหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมได้ฟัง

จริงแล้วการลุ้นผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ก็เหมือนกับการเล่นเกมเสี่ยงโชครูปแบบหนึ่งแหละครับคุณผู้ชม
ใครที่อยากจะลุ้นรวยลุ้นเสี่ยงอยากลองก็ทำได้นะครับ

อย่าลืมว่าเงินที่จะนำไปใช้ตรงนั้น
อย่าให้ถึงขั้นว่าต้องมาเดือดร้อนกับเงินที่ต้องใช้จ่าย